หมัดเท้าเข่าศอก

เพชรชาติชาย ชาวไร่อ้อยปะทะกับก้องธรณีสอบุญเยี่ยม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐชมสดบ่ายสองโมงเป็นต้นไป